ผลพวงจากน้ำท่วมค่ะเกิดสารพัดคลิปออกมาเลยนะคะ
บางคลิปนะคะชาวเน็ตก็แห่ชื่นชมแต่คลิปนี้เนี่ยเขาไม่ได้ชื่นชมนะ
เขาถามว่าทำพลื้อแล้วนะไปทำไม ไปทำไมฮะ
เออคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยเห็นข้างหน้าน้ำท่วม
แต่รถบรรทุกเนี่ยไปได้ เนี่ยคันที่ผมเล่าให้ฟังไง
คิดว่าตัวเองจะไปได้ด้วยพี่บุ๊ค สุดท้ายมันไม่ได้ สุดท้ายไม่ได้
เกินจะต้านค่ะเพราะว่ากระแสน้ำมันไหลเชี่ยวกรากจริง

ไม่เบื่อ

กลับบื้อไม่ได้เลยโรงงานไม่มีที่เอาเลย

รียบร้อย
ไปไปช่วยเรา

ก็บอกโอ๊ยยังไงดีเนี่ยเออ

สองสองสีพี่น้องที่นคร

ราวบอกว่าผมเดินลุย

บจนครศรีธรรมราชถนนเท

สองคนเดิน แล้วก็

มากปลื้มเลยอะน้องเนี่ยเป็น

ค่ะนะคะน้องช่วยกัน

นันนะคะสองสี่พี่น้องที่

ขับรถรับส่งผู้คนที่เดือดร้อน

ในสิ่งที่คุณทำความดีแบบนี้แล้วก็ชื่นชมเขานะครับ